คุณผู้ชมลองดูข่าวนี้แล้วก็ถ้าช่วยเหลือเขาได้
ก็อยากให้ช่วยเหลือเขาครับ ที่จังหวัดกำแพงเพชรผู้ชายอายุสามสิบสองปี
เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเอง คุณผู้ชมอาการของเขาคือแผลเต็มหน้าเลยนะ
เป็นแผลเต็มหน้าแล้วตอนนี้มันลามไปตามตัวแล้ว
คุณผู้ชมดูสิฮะเขาทรมานมาปีกว่าแล้วครับโอ้โหโอ้โหคงทุกข์ทรมานมากเลย
ครับตอนนี้ทำงานไม่ได้ด้วยแล้วขาดเงินดูแลครอบครัว
เขามีลูกสามคนเขาอยากจะให้สังคมใครพอมีช่วยบ้านเขาหน่อย
ผู้ป่วยรายนี้คือนายเกรียงไกรสุจริตอายุสามสิบสองปีครับ
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าขออภัยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทับสาม
หมู่สิบสี่บ้านซับมะนาวตะบนวังไทรอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ภรรยาคู่ชีวิตคือนางสาวสุวดาคำทุยอายุสามสิบเจ็ดปีนี่ดูแลผัวอย่างดี
เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ตลอดเวลา สภาพร่างกายของนายเกรียงไกร
คุณผู้ชมเขาป่วยเป็นภูมิแพ้ตัวเองมานานกว่าหนึ่งปีแล้วที่หน้าที่ริมฝีปาก
แผลเต็มไปหมดฮะ เขาบอกว่าช่วงแรกมีผื่นขึ้นทั่วหน้าเลย
ต่อมากลายเป็นแผลลุกลามครับ ไปปาก แล้วไปหาหมอนะ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลคลองขลุงนะใช้บัตรทองรักษาอยู่ระยะหนึ่ง จากนั้นก็
กลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน คุณหมอก็ให้ยามากินให้ยามารับประทานแต่
อาการไม่ดีขึ้นครับแผลลุกลามไปในช่องปากเข้าไปในปากแล้ว
คราวนี้กินข้าวแต่ละมื้อโอ้ยลำบากเหลือเกินอาบน้ำก็ทรมาน คือตัวถูก
น้ำเมื่อไหร่จะหนาวหนาวถึงข้างในเลย โดยเฉพาะมือทั้งสองข้างจะซีด
แล้วมีอาการชาไปทั้งตัว คุณหมอโรงพยาบาลคลองขลุงนะครับเจาะเลือด
นะครับเพื่อจะตรวจวินิจฉัยโรคอีกครั้งจะทราบผล ยี่สิบหก

กดร้อน ตอนนี้ปวดร้อนเอาหน้า ตามตัว แล้วทีนี้มัน อืม
ก็จะปวดขึ้นเรื่อย พอปวดแดงแล้วก็เบาลงมาหน่อยนึง
พอนี้ได้ ตามตัวก็ บางทีก็แสบร้อนคล้ายๆ อืม
กินข้าวได้ไหมฮะ กินข้าวก็ได้วันละ ครั้งครับ
คุณผู้ชมพอมีกำลังไหมครับถ้าพอมีกำลัง

ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้ว ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
จะได้ไม่ผิดเดี๋ยวค่อยมากดภายหลัง
นะครับขอจิตศรัทธาฮะช่วยเหลือครอบครัวนี้ด้วยครับ
แล้วเกิดขึ้นกับเสาหลักของครอบครัวด้วยนะคะ
ก็เลยลำบากกันไปหมดเลยน่าเห็นใจมากๆเลยนะคะ